คดีที่คนติดตามกันแล้วไม่มีทีท่าว่าจะไม่ติดตาม

คือ ทุกคน เพราะ ว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาทุกวัน
คำถามตอนนี้ทุกคนพูดว่าคดีนี้จะจบที่ตรงไหน
และจะจบเมื่อไหร่ในอีกกี่เดือน

ถ้าจำได้เมื่อวานในบิ๊กโจ๊กออกมาพูดบอกว่า
เตรียมที่จะออกหมายจับคนสนิทของแอม
ที่เป็นตำรวจและเคยเรียกมาสอบปากคำแล้ว
โจ๊กให้ข้อมูลมาสามประเด็นนี้
ทุกคนก็เป็นแบบนึกคนอื่นไม่ออกเลย
นอกจากอดีตสามีแอม
ซึ่งวันนี้อดีตสามีแอมถูกออกหมายจับจริง

และไม่ได้เป็นหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าแต่อย่างใดนะคะ
หมายจับวันนี้เนี่ยออกโดยสพนครปฐมค่ะ
เขายื่นไปทั้งหมดเนี่ยสี่ข้อหาคือ
ร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อโกงปลอมแปลงเอกสารและรับของโจร
แต่สารรับแค่สามข้อหาคือ
ร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อกงและปลอมแปลงเอกสาร
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศรีวุฒาพรอดีตรองผู้กำกับการสพเมืองบ้านโป่ง
แล้วก็เป็นรองผู้กำกับ สืบสวนสอบสวนที่สวนพึ่ง
ตอนนี้ถูกออกหมายจับสามข้อหาแล้ว
เจ้าตัวมามอบตัวแล้วด้วยนะคะที่สภนครปฐมถูกนำตัวไปฝากขังเรียบร้อย
ทีนี้บิ๊กโจ๊กก็บอกว่า
เคสนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีฆ่าโดยไตรตรอง

แต่เป็นเคสจากรถยนต์จำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าเขาเป็นคนขับรถยนต์คันสีขาวไปรับแอมที่อุดรธานี
หลังจากที่แด้สามีแอมตายอะ
พันตำรวจโทวิทูลเป็นคนขับรถปาเจโร่สีขาวไปรับแอม
ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยมันเป็นรถที่ถูกสวมทะเบียน
เขาถึงได้โดนข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อโกง
แล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร อืม
ทีนี้ เขาบอกว่ามีการเรียกตัวพันตำรวจโทวิทูลเนี่ยมาสอบปากคำ
ซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะคุมตัวขึ้นรถไปฝากขัง
ส่วนใหญ่ที่สักถามรายละเอียดเนี่ยก็คือ
ถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแอม
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าทั้งสองก็มีปัญหากันบ่อย
และสุดท้ายก็หย่าร้างกันไปเมื่อสามปีที่แล้ว
แล้วทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้ส่วนประเด็นที่ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับแอมในข้อหาฆ่าคนตายอะไรใดไหมเนี่ย
ทางกองปราบบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เหมือนกัน
ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ต้องดูรายละเอียดดูเรื่องเส้นทางการเงินด้วย
แล้วก็ดูว่าตัวของพันตำรวจโทวิทูลเองเนี่ยมีหนี้สินด้วยเหมือนกันไหม
เพราะถ้ามีก็อาจจะเข้าข่าย
วันนี้ก็ได้คุยกับ คุณรัดดานะคะเป็นแม่ของคุณทราย
คุณซายคือเหยื่อรายแรกที่ตายตั้งแต่ปีห้าแปดที่ว่ามีสามีเป็นชาวต่างชาติ
แล้วบอกว่าเนี่ยอุ๊ยดวงชะตาขาดนะต้องรีบบินกลับมาเมืองไทยเพื่อต่อดวงทำบุญอะไร
พอกลับมาเสร็จปุ๊บแอมเป็นคนไปรับที่สนามบิน
แล้วไปกินข้าวกันแล้วไปส่งเขาที่คอนโด
เขาตาย ตายโดยที่กระเป๋าเสื้อผ้ายังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ ตายเลย
สินหายหมดเลยรู้สึกจะมีโลหลงโลเหล็กแหวนพงแหวนเพชร
แล้วมีเรื่องตึกที่เขาเป็นเจ้าของตึกให้เช่าใช่ไหมคะ

คือเมื่อวานเนี่ย ตำรวจบอกว่า
เออแอมไม่ใช่ตำรวจสิแอมบอกว่า
คุณซายเนี่ยให้แอมเป็นผู้จัดการเรื่องทรัพย์สิน

เพราะว่ามีการเอาตึกไปขายให้กับผู้ชายแล้วเอาทรัพย์สินข้างในไปขายด้วย

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบปากคำแม่นะ

แม่กับซายเนี่ยรู้จักกับแอมได้ยังไง

ใสแล้วล่ะใช่เขาก็ไม่มายุ่งเลยใช่ค่ะเนี่ยได้การ

สักนิดหนึ่งฮะ อืม เขาต้องการเงินสดเขาขายได้ราคาเท่านี้และต้องการเงินสดภายในเจ็ดวัน คือไม่รับโอนด้วยเหรอครับ
เขาเขาเขามาบอกนะตอนนั้นเขามาบอกว่าเขาเขาเขาเขาได้ค่านายหน้าแสนนึง อ่าแล้วก็มีค่าทนายได้ค่าทนายแสนนึง ครับพี่ครับ
เพื่อนแอมจะอ้างว่า ไม่ทัน อันนี้คือแม่ของทรายนะฮะ

เพื่อนแอมไปอ้างว่าอ่า ตึกที่ขายนั้นอะทรายเป็นคนมอบอำนาจให้กับแอม ไม่จริง ไม่จริงค่ะ เพราะว่าทรายตายไปแล้วจะไปมอบอำนาจตรงไหน
แล้วเรื่องทรัพย์สินเนี่ยที่กระเป๋าพวกอะไรพวกนี้เราเราได้นำกลับมาไหมครับ คืนปีเตอร์แล้วค่ะ ตอนเผาตอนวันแรกที่ปีเตอร์มา
งานเผาศพที่มาสวดฟังพระคืนปีเตอร์ไปเลย
เขาไม่ได้ไม่ได้คุยกับฉันคุยกันไม่รู้เรื่องอะเนาะ
เขาก็คุยกับตำรวจเขาบอกว่าถ้าถามทุกเรื่อง
ถ้าหากว่ารู้เขาจะตอบแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เขาเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เรื่องอะไรของคนไทยเนอะ
ปัญหาเรื่องตรงแฟนคุณไม่รู้เรื่องเรื่องต้องใช้ล่ามอะไรด้วยมั้ย
ลำบากตรงนี้ไงแต่มั่นใจนะว่าลูกจะต้องตายกับแอม
พอแอมไปส่งอะ แอมไปส่งแอมไปรับที่สนามบินแล้วแอมไปส่ง
พอตอนเช้าก็ไม่ได้โทรหากันนะจากวันนั้นแหละวันศุกร์กันแหละ
วันนั้นเป็นวันรับสายสุดท้าย เนี่ย เมื่อกี้นี้คือเสียงของคนที่ซื้อ โอ้แม่
คนที่ซื้อตึกไป เขาซื้อจริงจริงแต่เขาก็บอกเขาก็ไม่รู้เขาก็
แอมบอกราคามาเท่านี้เขาก็เขาก็จ่ายเงินไปเท่านั้น
ก็สามล้านห้า สรุปแล้วหายไปอะแสนเดียว ใช่เขาจ่ายสามล้านห้า
เพราะว่ามันเขาบอกมีค่าทนายแสนนึงค่าในหน้าค่าในหน้าคือค่าของแอมเองนะ
อีกแสนนึงและญาติก็คือฝั่งครอบครัวคุณซายได้ไปสามล้านสอง
ก็คือหายไปหนึ่งแสนซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอยู่ไหน
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่